เอาละครับช่วงแรกนี้เราพาไปดูบรรยากาศของตรุษจีนกันหน่อยนะฮะ

ที่ระนองเนี่ยตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ในเขตย่านเศรษฐกิจการค้ากลางเมืองจังหวัดนะฮะ
ก็มีพี่น้องมีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาหน้าบ้าน
เพราะเมื่อคืนนั้นยังอยู่ในช่วงของวันไหว้นะครับ
แล้วก็ช่วงค่ำคืนก็จะเป็นการไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะฮะ

บางคนบอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยนะครับ
เป็นเทพเจ้าแห่งเทพทั้งปวงนะครับ
ตามความเชื่อที่ว่าองค์เทพชัยสิงเอี๊ยะจะโดนบันดาลให้ธรรมาค้าขึ้น
ทำธุรกิจได้ราบรื่นเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งเงินทองไหลมาเทมา
โดยถือเลิกไหว้ตั้งแต่เมื่อคืนในช่วงประมาณห้าทุ่ม
ถึงเช้าวันนี้เช้ามืดนะฮะตีห้าจะเป็นช่วงเวลาในการไหว้เทพเจ้าครับ
และในปีนี้นะครับก็ประชาชนก็ออกมาตั้งโต๊ะไหว้กันหน้าบ้าน
หันหน้าโต๊ะไปทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศที่องค์เทพเสด็จลงมา
ขอพรให้เทพชัยสิงเอี๊ยะช่วยดนบันดาลให้เกิดความมั่งมีศรีสุข
ร่ำรวยโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะนะฮะต้องบอกแบบนี้
เปี่ยมล้นด้วยสุขภาพกายสุขสถาพรอันนี้สำคัญมากนะคุณ
สุขภาพกายสุขภาพใจต้องดีนะครับแล้วก็เชื่อกันว่า
เทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะจะเสด็จมายังโลกมนุษย์เพียงปีละครั้ง
ก็คือในคืนวันตรุษจีนก็เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณการแล้วครับ
เมื่อทูบเกือบจะหมดดอกจะนำกระดาษเงินกระดาษทองไปเผา
เผาเสร็จแล้วให้ผู้ใหญ่ในบ้านถือรูปภาพหรือว่ารูปปั้น
เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะพร้อมกระถางทูบเข้าบ้าน
เป็นการเชิญเทพเข้าบ้าน ส่วนของไหว้เนี่ย ค่ะ
นำกลับเข้าบ้านเหมือนกันเอาไปรับประทานกันในครอบครัวนะฮะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเชื่อว่าเมื่อคืนนี้หลายครอบครัว
ก็จัดพิธีในการไหว้เทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะกันอยู่นะฮะ
ถูกต้องค่ะพอไหว้เทพเจ้าแล้ว
เช้าวันนี้คุณผู้ชมก็ไปเที่ยวกัน อ่าฮะ
ดิฉันก็เดี๋ยวจะมีพาไปเที่ยวกันด้วยนะ
แต่ว่าพาไปเที่ยวก่อนก็ได้นะฮะ อืมพาไปเที่ยวเลยที่นี่ค่ะคุณผู้ชมคะทุ่งดอกลาเวนเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดในไทยนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะที่สวนเกษตรวิสาห
กิจเกษตรยั่งยืนสุขสมบูรณ์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานี่ช่วงวันหยุดยาวเนี่ย
ตรงกับเทศกาลตรุษจีนแล้วก็ต่อเนื่องกับวันแห่งความรักเลยค่ะ
จำนวนมากมาเที่ยวชมทุ่งดอกลาเวนเดอร์
ที่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมกำลังออกดอกผลิบานสะพรั่งสวยงาม
บนเนื้อที่กว่าสามสิบไร่ท่ามกลางทิวเขาที่ล้อมรอบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห แล้วบรรยากาศเนี่ยนะ ในสวนเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นลาเวนเดอร์สายพันธุ์ Spanish Eye จาก สเปนครับ

แล้วที่เห็นแบบนี้เนี่ยคือเขาปลูกกว่า ห้าหมื่น ต้นเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทดลองพืชเศรษฐกิจใหม่
เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรในพื้นที่ในการประกอบอาชีพแบบใหม่
สร้างรายได้ให้มั่นคงให้ยั่งยืน
แล้วที่ตรงนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของโคราชด้วย
ไร่ ใช่นั่นไงนั่นไงสีสวยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นความสวยงามของทุ่งดอกไม้ในช่วงวันเที่ยวแบบนี้ด้วยนะคะ
วันนี้วันตรุษจีนนะหลายครอบครัวบอกว่าหยุดงานต้องไปเที่ยวกัน
เพื่อเติมความสุขให้กับชีวิตนะครับ
ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งจุดชมวิวผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติ
เขาพระวิหารอำเภอกันธรรักษ์จังหวัดศรีสเกตคุณ

นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวในช่วงวันหยุดตรุษจีนนะฮะ
ทิวทัศน์ทางด้านของตะวันออก
ตะวันขึ้นสามแผ่นดิน
คือขึ้นจากฝั่งประเทศลาว
แล้วก็พระอาทิตย์จะลอยขึ้นไปในเขตกัมพูชา
ก่อนที่จะผ่านเข้ามาในเขตประเทศไทย
ก็เลยเรียกว่าเป็นตะวันขึ้นสามแผ่นดินไงคุณนะฮะ
แล้วก็ยังได้สัมผัสสายหมอกบางในตอนเช้า
อากาศช่วงนี้บ้านเราก็เย็นสบายนะคุณนะ ใช่ค่ะอุณหภูมิลดลงมาหน่อย
ใช่นะฮะอุณหภูมิที่ผาหมออีแดงอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสในตอนเช้า ส่วนในกรุงเทพมหานครเมื่อเช้าคุณวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่ ยังไม่ทันได้วัดใช่ไหม โอ้ยเมื่อเช้าดิฉัน ใช่ใช่แต่
มาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ

ก็เหมาะในการที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้
เขาบอกว่าไปชมพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้นะคุณ
ตามความหมายของจีนถือว่าเป็นการรับพลัง
รับพลังแห่งแสงอาทิตย์
พลังที่ยิ่งใหญ่จะเข้าสู่ชีวิตของตัวเองนะครับ
แล้วก็ถ้าไปผาหมออีแดงนะฮะก็ได้ชมภาพแกะสลักนูนต่ำ
ภาพประวัติศาสตร์เก่าแก่อายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี
ชมสถูปคู่โบราณสถานเก่าแก่เช่นเดียวกันนะครับ
ไปเที่ยวหลายที่แล้วแล้วก็เราติดค้างคุณผู้ชม
ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าอะไร
เก้าข้อ ใช่ เก้าข้อ เก้าประการ
ประการที่ห้ามทำในวันตรุษจีนวันนี้มีอะไรบ้าง

ไม่งั้นมันจะเป็นการเอาโชคเอาลาบออกจากบ้าน

แต่จริงเขาทำความสะอาดกันมา สองสาม วันแล้วนะฮะ
ก็อย่าเพิ่งทำความสะอาดบ้านนะครับ
ข้อห้ามที่สองห้ามสระผมห้ามตัดผม
เพราะว่าจะนำความมั่นคงออกจากชีวิตคุณ
ข้อสามที่คุณอริยาบอกห้ามพูดเลยฮะ

ห้ามพูดโกหกนำความเดือดร้อนสู่ตน

ข้อห้าห้ามเข้าห้องนอนคนอื่น
เพราะว่าจะนำโชคร้ายมาสู่ตนเหมือนกันนะฮะ
ข้อหกห้ามทำของแตกเลยนะครับเพราะว่าลางร้ายจะมาเยือน
ข้อเจ็ดห้ามใช้ของมีคมกันไกลมีดอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งใช้
เพราะเดี๋ยวจะตัดความโชคดีออกไปนะครับ
แล้วก็ข้อแปดเนี่ยห้ามให้ยืมเงินอันนี้ผมไม่ให้เลย
ห้ามให้ยืมเงินไม่งั้นจะต้องให้ยืมตลอดไป
และห้ามยืมเงินคนอื่นไม่งั้นก็จะยืมตลอดไป
เป็นหนี้เป็นสินตลอดไปและข้อเก้านะเป็นข้อห้ามอีกข้อหนึ่ง
ห้ามใส่สีขาวดำเพราะถือเป็นสีแห่งลางร้ายนั่นเองนะฮะ
วันนี้ก็เลยจะเห็นคนใส่ชุดสีแดงแล้วก็ใส่เสื้อผ้าใหม่แบบนี้
เอาจริงเก้าข้อเนี่ยบางข้อนะเราก็รู้บางข้อก็แบบเอ้ยเราไม่รู้ว่ามันต้องเป็นข้อห้ามด้วย
ใช่เป็นความเชื่อนะฮะแล้วก็ถ้าเราปฏิบัติตามมันก็จะเป็นเคล็ดแห่งความมงคลด้วยนะครับ
บางคนก็ใส่สีแดงสีทองสีสดใสนะฮะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลบรรยากาศช่วงเทศกาลตรุษจีนให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเลย
แต่ว่าเดี๋ยวในข่าวของเราก็จะมีมาเรื่อยนะบรรยากาศสีสันและความสุขนะฮะ